เรื่องนี้กันหน่อยค่ะตามต่อเรื่องคดีเกี่ยวกับฆาตกรรม
ผู้หญิงคนนึงที่พกเงินสดติดตัวเป็นแสน ครับ
แล้วโดนคนฆ่าเอาไปทิ้งไว้ในป่าละเมาะเอารถกระบะไป ครับ
ทีนี้ตำรวจเขาไปแกะรอยจากกล้องวงจรปิดตอนนี้เนี่ยนะคะ
ตามจับกลุ่มตัวผู้ต้องสงสัยมาได้สามคนแล้วก็ต้องเค้นในการสอบปากคำต่อ
แล้วญาติเนี่ยเตรียมที่จะเผาศพผู้เสียชีวิตบ่ายวันนี้แล้วด้วย
ความคืบหน้าคดีนี้ค่ะคุณผู้ชมกรณีนางกันนิกาจำปาอายุ สี่สิบสี่ ปี
ชาวอำเภอเมืองขอนแก่นเนี่ยโดนคนร้ายฆ่าแล้วก็เอาศพมาทิ้งในป่าละเมาะ
เอารถกระบะไปเอาเงินสดที่พกติดตัวแสนหนึ่งไปตำรวจก็แกะรอยจากกล้องวงจรปิดนะคะ
ปรากฏว่าจุดแยกบ้านเหล่าห่างจากจุดที่พบศพเนี่ยจะมีกระบะคันหนึ่ง
นี่ภาพจากกล้องวงจรปิดนี้คุณผู้ชมกระบะคันนี้เป็นสมาร์ทแคป
คล้ายกับรถของนางกันนิกาแต่ว่ากลางคืนไงคะมันก็เลยมองเห็นป้ายทะเบียนไม่ชัด
แล้วกระบะคันนี้ขับมามันมีกระบะต้องสงสัยขับมาตรงจุดนี้สองคัน
คันแรกขับมาตอนตีหนึ่งแปดนาทีของช่วงวันที่เก้าต่อวันที่สิบกรกฎาคม
อีกคันนึงขับมาช่วงประมาณหกโมงสี่นาทีตอนเช้าของวันที่สิบกรกฎาคม
แล้วจากข้อมูลเนี่ยนะคะรถทั้งสองคันเนี่ยคือไม่ได้ขับกลับมาในเส้นทางเดิม ครับ
แล้วทีนี้ดูหลักฐานจากกล้องวงจรปิดที่ด่านตรวจนาโนที่อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น
ช่วงประมาณบ่ายสามโมงยี่สิบสี่นาทีอันนี้เราเอาภาพให้คุณผู้ชมได้ดูตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
กระบะคันนี้ค่ะเป็นกระบะเลขทะเบียนผอพึ่งจอจานสี่ห้าหนึ่งสองนครปฐม
เป็นของนางกันนิกาเมื่อกี้เห็นใช่ไหมคะที่กระจกมันเปิดลงมา
แล้วก็มีผู้ชายใส่เสื้อสีแดงเนี่ยอยู่ในรถ จุดตรงนี้ค่ะ ครับ
ตำรวจเขาเอาหลักฐานทั้งหมดเนี่ยมารวมกันแล้วมันมีความสอดคล้องกัน
แล้วใช้เส้นทางจากอำเภอเมืองขอนแก่นอำเภอบ้านฝาง
หลังจากนั้นขับผ่านอบตบ้านเหล่าเลี้ยวซ้ายมาจุดทิ้งศพ
แล้วก็ใช้เส้นทางเลี่ยงเมืองขับไปยังอำเภอบ้านไผ่เพื่อหลบหนี
นี่ค่ะการทำงานของตำรวจตำรวจเขาได้เบาะแส
แล้วก็คุมตัวผู้ต้องสงสัยมาสามคน
เอาทั้งสามคนมาเค้นสอบเลยที่กองกำกับการ
กองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาค
ซึ่งพอเอาตัวผู้ต้องสงสัยมาได้ทั้งสามคนเนี่ยนะอายุห้าสิบปีขึ้นไป
มีทั้งหมดสามคนทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิง
สนิทแล้วก็รู้จักกับนางกันนิกา
แต่ไม่ได้อยู่ในวงพนันไฮโลนะ
เพราะว่าจากข้อมูลคือนางกันนิกาชอบเล่นพนันไฮโลด้วย
แต่วงไหนอย่างไรนะตำรวจต้องเค้นนะ
ใช่ค่ะจากการสอบปากคำจนถึงตอนนี้
ทั้งสามคนเขาให้การเป็นประโยชน์ต่อรูปคดี
เป็นผู้ต้องสงสัยนะคะย้ำเป็นผู้ต้องสงสัยที่มีส่วนรู้เห็น
ส่วนคนที่ฆ่าเนี่ยตำรวจบอกว่ายังไม่สามารถบอกสื่อได้
ตอนนี้ก็กำลังรวบรวมหลักฐานขอสารออกไหมจับต่อ
แล้วจากการสอบปากคำผู้ต้องสงสัยก็รู้ว่า
รถกระบะที่นางกันนิกาขับมาเนี่ยถูกขายให้กับคนอื่น
แล้วก็ออกนอกพื้นที่ขอนแก่นไปแล้ว
ตำรวจก็เลยประสานคนที่ซื้อรถนะคะให้เอารถกระบะคันนี้มาคืน
ทีนี้คนที่ซื้อรถไปเนี่ยเขาก็รับปากกับตำรวจแล้วนะ
ว่าเดี๋ยวจะเอารถกระบะคันนี้ให้มาคืน

ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปที่วัดมิ่งโพวนาราม
ญาติของผู้ตายเนี่ยนำศพนางกันนิกามาตั้งที่วัด
เพื่อประกอบพิธีทางศาสนานะคะไปคุยกับลูกสาว
ลูกสาวนางกันนิกาก็บอกว่าถ้าเกิดพูดถึงเรื่องทางคดีเนี่ยนะ
ตัวลูกสาวมั่นใจว่าตำรวจตามตัวคนร้ายได้แน่
แล้วก็ถามลูกสาวว่าลูกสาวสงสัยใครไหม
ลูกสาวบอกว่าไม่ได้สงสัยใครว่าใครจะเป็นคนฆ่า
เพราะว่าแม่มีเพื่อนเยอะแม่รู้จักคนเยอะ

จะมีพิธีชาปนกิจจะเผาแล้วเพราะว่าเก็บศพเอาไว้นานแล้ว
ลูกสาวพูดถึงเรื่องของภาพวงจรปิดรถนะ
ที่มีผู้ชายเสื้อแดงเป็นคนขับด้วย
ลูกสาวบอกว่าโอ้โหหนูก็ซูมดูนะ
ซูมดูซูมดูมองเห็นหน้าไม่ชัดหรอก
แต่เท่าที่ดูเนี่ยไม่รู้เลยว่าเป็นใคร

ค่ะก็นี่แหละข้อมูลทั้งหมดเนี่ยก็ต้องบอกกับเจ้าหน้าที่
แล้วเจ้าหน้าที่ต้องเอาหลักฐานทุกอย่างมาปฏิปต่อกัน
แล้วก็ตามไปจับกลุ่มตัวผู้ต้องสงสัย
ไปตามจับกลุ่มตัวคนร้ายต่อไปนะคะ
ทีนี้ลูกสาวก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่ด้วยที่ทำงานเร็ว

คิดว่าน่าจะจับตัวคนร้ายแล้วคนที่ฆ่าแม่ได้เร็วนี้นะคะ